ที่บุรีรำคุณแม่ท่านหนึ่งร้องทุกข์กับสื่อมวลชน
บอกลูกฉันอยู่ปสี่ร้องเรียนใครครับ

บอกว่าลูกเนี่ยเขียนหนังสือผิดผอ.ตบพัวตบหัวครับ ตบอืม

ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านนะครับอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรำ
ลูกชายอายุสิบขวบเรียนปสี่อยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งถูกพอทำร้าย
เขาว่างั้นนะเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะบ้านมีฐานะยากจน
แล้วอยากจะมีคนมาเยียวยาจิตใจลูกชาย
ทีมข่าวได้คุยกับนางบุญหลงอายุสี่สิบปีครับแม่ของเด็กชายเอเล่าบอกว่า
ลูกชายเนี่ยเรียนอยู่ปสี่หนีออกจากโรงเรียนฮะไปนอนสมอยู่ที่กระท่อมที่ทุ่งนา
แม่ก็ไปถามเป็นอะไรล่ะลูกเป็นอะไร
ลูกบอกปวดหัวปวดหัวเพราะว่าถูกผอใช้มือตบหัวเป็นประจำเลย
หนักที่สุดคือวันเกิดเหตุรัวตบ
เด็กบอกรัวตบเลยแม่รัวตบแบบรุนแรงนับครั้งไม่ถ้วน
ทีแรกก็ไม่เชื่อลูกนะครับเพราะอาจจะแหมไม่อยากไปโรงเรียนเปล่าอ้างหรือเปล่า
แต่วันต่อมานะครับพาลูกไปส่งที่โรงเรียน
พอไปถึงลูกชายร้องไห้ฮะบอกไม่เอาไม่เข้าเรียนไม่เข้าเรียน
กลัวผอจะทำร้าย นะฮะ นะครับแล้วครูนะครับที่เป็นเวรอยู่ที่โรงเรียนนะ
ก็บอกถ้าเด็กถ้าปวดหัวก็ลาไปหาหมอได้
ปรากฏว่าไปถามเพื่อนลูกดูซิมันจริงไหม
ลองให้แม่เล่านะครับไปถามเพื่อนลูกแล้วได้ความว่ายังไงฮะ
ตรงนี้ตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหมอืม อืม

ค่ะไปแอบอยู่นั่นพอไปเห็นก็เห็นลูกนอนคว่ำค่ะ

เขาก็ยังไม่บอกว่าพอตบหัว
จ้ะ พอมาถึงบ้านเขาก็บอกว่า

เด็กไม่ฟังอะไรก็น่าจะพูดสอนได้
แต่ไม่น่าจะไปตีไปทุบเด็กอย่างนั้น

เอลูกเอแล้วผอตบลูกทำไม

ซึ่งการตบแต่ละครั้งพอจะด่าด้วยคำว่า

ผมเจ็บด้วยผมกลัวด้วยไม่กล้าหนีด้วย
นะครับแม้แต่ร้องไห้ต่อหน้าผอยังไม่กล้าเลย
ทีมข่าวไปสอบถามนายบุญส่ง

โอ๊ยผมเนี่ยเข้าไปสอนนะ
นักเรียนชั้นป .สี่ แทนครูประจำชั้นคนเดิมที่ย้ายโรงเรียนไปน่ะ
ไม่ได้ตบเอามือลูบเอามือคลุง
ลึงหัวเด็กเฉย คือเรื่องตบเด็กไม่ใช่นะครับ
คือเรื่องสอนแล้วผมเป็นคนเสียงดังเนอะ
สอนให้เด็กเข้าใจสอนให้เด็กเข้าใจ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เด็กไม่ค่อยมาเรียน
เราก็พยายามติดตามอยากให้มาเรียนทุกวัน
ให้มีความรู้ติดตัวเพราะว่าหนูโตไปจะได้มีอาชีพ

ส่วนมากก็แตะหัวแล้วก็เออคือคือลักษณะที่ว่า
คือทำให้เขารับรู้นะก็คือก็คือกลิ้งเอาฝ่ามือแบบ
แม่นะฮะก็ไม่มีภาพยืนยัน
เพราะว่าตบกับคลึงเนี่ยไม่เหมือนกันนะ
มันคนละระดับเลยนะคะมัน คนละระดับความเจ็บเลย อืม ครับ